ไปดูเรื่องนี้กันบ้างฮะพาลงใต้ไปที่พัทธลุงคุณเคยได้ยิน
เกษตรกรที่เขาเลี้ยงวัวกันใช่ไหมแต่วัวแบบว่าเลี้ยงวัวหลุมอะ
เคยได้ยินหรือเปล่าเดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกันครับ
เชื่อว่าเคยได้ยินอะไรที่เลี้ยงอยู่ในหลุมอะ หมูหลุมหมูหลุมเคย
คราวนี้เป็นวัวหลุมแล้วฮะ ไม่เคยค่ะบอกตรงหลุมต้องใหญ่แค่ไหน
งั้นพาไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสอง หมู่ที่ เก้า ตำบลหานเทาอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงเป็นสวนของคุณกันตินัน
กิมาคมเขาเลี้ยงวัวหลุมฮะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าแต่ก่อนก็เคยเลี้ยงวัวหลุมอย่างที่น้องใบตองบอกนะ
หมูหลุม ขออภัยเคยเลี้ยงหมูหลุมอย่างที่น้องใบตองบอกนั่นแหละ
แต่ตอนนั้นน่ะเลี้ยงไปเลี้ยงมาต้องเลิกไป

อาหารแพงค่าพันหมูมันก็แพงอีกไม่คุ้มทุน
ก็เลยปรับเปลี่ยนจากเลี้ยงหมูหลุม

เขาบอกว่าดีเลยแหละทำได้ฮะ

แล้วก็นำวัตถุดิบมารองคอกวัวอย่างเช่น
ขี้ไก่แกรบแกรบดินขี้เลื่อย
และนำวัวมาเลี้ยงในคอกอารมณ์เหมือนอยู่ในหลุมนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับและหลังจากนั้นมันก็จะมีมูลวัวใช่ไหมล่ะวัวมันก็จะถ่ายออกมาไงเขาก็เติมแกลบแล้วก็เติมดินเติมวัตถุดิบลงไปอย่างเช่นเศษหญ้าหยวกสับอื่นๆอีกมากมาย
แล้วทิ้งเวลาไว้สักสองเดือนสามารถย้ายวัวออกไปจากคอก
แล้วทำการ เก็บ มูลวัวไป ขาย เนี่ย เยอะที่เราซับ ตามอะไรครับให้มัน เนียน
ใส่กระสอบแบบนี้ ขายดีมาก

เขาบอกว่าหลุมนึงมันให้ผลผลิตไม่น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบกระสอบ
แต่มันยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร

เพราะไอ้ดินพวกนี้ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยมูลวัวเนี่ย
ที่ได้จากการเลี้ยงวัวหลุมเนี่ยนะ
เขาเอาไปทำการโรย
ทำการ ช่วยให้ พืช เป็น ปุ๋ยอะ ซึ่งก็เรื่องที่มาของ รายได้เป็น ปุ๋ยเอ
ผลผลิตทางการเกษตรเขาดีขึ้นจริงไง

ทำให้พี่คนนี้เขามีรายได้นะไม่น้อยกว่าเดือนละหมื่น
ในช่วงระหว่างที่เลี้ยงวัวไปเรื่อยไงครับ

เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในโครงการเลี้ยงวัวหลุมเลยนะ
แล้วให้ เกษตรกรที่อยู่แถวนั้น Domanda.
มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อเรียนรู้ว่า
เขาเลี้ยงกันยังไงถึงสร้างรายได้เสริมแบบนี้ได้
เขาบอกว่าตัวตัวหนึ่งนะให้กำไรเนี่ย
โอ้โหไม่น้อยกว่าตัวละสองหมื่นเลยนะ

แล้วก็เดี๋ยว จะเตรียม ขายเป็นนงเป็น เนื้ออะไรก็ว่าไป เดี๋ยวว่าเราทำ ขาย
คือแปลว่าเลี้ยงวัวเนี่ยได้กำไรมากกว่าตอนเลี้ยงหมู แล้วได้เยอะ

อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็ไปกันได้นะครับที่พัทธลุงนะฮะที่นี่นะฮะ